มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีเจ้าสัวเปรมชัยกันหน่อยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะอยู่ที่เป็นเรื่องของ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ถึงความล่าช้า ม็อบหน้ากากขอสังคม
ลงโทษเจ้าสัวเขาบอกให้เป็นการลงโทษทางสังคมไปนะครับ
ส่วนบิ๊กแป๊ะไม่เปลี่ยนศรีวรา
โยนพิสูจน์หลักฐานแจ้งกรมอุทยาน

ระหว่างกรมอุทยานกับพิสูจน์หลักฐานของตำรวจ
พูดตรงกันไหมการทำงานสอดคล้องกันไหม?
ดีเอ็นเอคนบนมีดและเขียงเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะมีกระแสทั้งภาคสังคม
คือเป็นการตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้ผ่านมา๑เดือนแล้ว
ทำไมถึงมีความล่าช้าไม่มีความคืบหน้าออกมาลาก
รวมทั้งล่าสุดนี่ก็เป็นเรื่องของความสับสน
เกี่ยวกับการให้ข้อมูลทั้งจากกรมอุทยาน
ก็คือนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยาน
กับเรื่องของพิสูจน์หลักฐานจากทางตำรวจ
ตอนนี้มีหลายกระแสเกิดขึ้นนะคะสำหรับคดีนี้
นักข่าวก็เลยไปถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า
สรุปแล้วมันสับสนแบบนี้

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับคณะทำงานของทีมสืบสวนสอบสวนกรมอุทยานและการทำงานของตำรวจที่บอกว่าเหมือนจะมีความขัด
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานอยู่แล้วนะ
แต่ว่าจะต้องปรับการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน

ยังคงให้พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองพบตร.

ซึ่งได้รายงานความคืบหน้ามาที่ตัวเองเป็นระยะเป็นระยะ
ส่วนการทำสำนวนคดีเชื่อว่าพลตำรวจเอกศีวรา
สามารถดำเนินการสืบสวนสอบสวนให้เป็นไปตามพยานหลักฐานที่พบ
ตัวเองตอนนี้ไม่มีความกังวลใดและไม่เปลี่ยนแน่นอน
ส่วนกรณีที่มีคนทำข้อความ
หรือการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจทางสื่อสังคมออนไลน์
พลตำรวจเอกจากทิพย์ยืนยันตำรวจทำคดีเต็มที่แล้ว
ส่วนการวิจารณ์การทำงานของตำรวจถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
แต่หากพลตำรวจเอกศีวราจะฟ้องดำเนินคดี
กับผู้ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงผ่านโลกออนไลน์เนี่ย
สามารถทำได้เพราะเป็นการปกป้องสิทธิ์ส่วนบุคคล

แล้วนะครับ ท่านศรีวราท่านดูแลอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ
ผมก็ยังไม่พบ อะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะครับ
พบจะต้องมาดูสำนวนอย่างละเอียดอีกไหม

ฐานอยู่แล้วครับ ส่วน โซเชียลจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เป็นเรื่องของเขาอะครับ
สิทธิ์ส่วนตัวเขานะครับ

ขณะที่พลตำรวจเอกเสวราก็ได้พูดถึงกรณีที่

ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ซึ่งก็คือนางสาวกะนิตาเนี่ยนะคะเป็นทีมหัวหน้าของทีมนิติวิทยาศาสตร์
สาวกณิตาอุยถาวรหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
บอกว่าเบื้องต้นจะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่

ไปชี้แจงทำความเข้าใจพร้อมยืนยันว่า
ที่ผ่านมาตัวเองไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์
ทางสื่อมวลชนไปพาดพิงการทำงานของกรมอุทยาน
ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงว่ากรมอุทยานใช้น้ำยาทางเคมี
จนทำให้หลักฐานเกี่ยวกับที่จะสามารถตรวจดีเอ็นเอเอาของคนนะคะ
ตรวจดีเอ็นเอของคนสี่คน
ซึ่งเข้าไปในป่าวันนั้นมันทำได้ยากขึ้น
ก็เป็นผลจากน้ำยาของนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยาน
คือพลตำรวจเอกศิวราก็ไม่ได้ชี้แจงชี้ชัดไปแบบนั้นนะ
แต่ว่าก็แค่บอกว่าขั้นตอนการตรวจ ดี เอ็น เอ ของคนที่มีดแล้วก็เขียง

ก็ไม่รู้ว่าอยู่ในกระบวนการไหนที่ทำให้ ดีเอ็นเอของคนมันหายไป

ทางด้านของหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
ก็เลยออกมาโพสต์ชี้แจงขั้นตอนเลย
บอกว่าจริงทางนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
เขารับมีดรับเขียงรับหลักฐานเหล่านี้

ซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานบอกว่าตรวจดีเอนเอคนเรียบร้อยแล้ว
แล้วมาให้ทางนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
เอามาตรวจแค่ ดี เอ็น เอ สัตว์ป่า
ทางหัวหน้าเองก็เอามาตรวจ
แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปแตะต้องไม่ได้ไปล้างอะไรเลย
การตรวจแค่เอาไม้สำลีเนี่ยเหมือนคัตเติ้ลบัตรเนี่ยนะครับ

คือวิธีการสแวปปาดนิดเดียว
ปาดปลายมีดที่มีเลือดอยู่นิดเดียว
แค่นั้นก็ตรวจรู้แล้วว่ามีดมันมีดีเอ็นเอของเสือดำอยู่
เพราะมันมีเลือดติดอยู่บริเวณสันมีดนิดเดียว
เขาบอกมีดนี้ผ่านการล้างมาแล้ว
แต่คาดว่าน่าจะเป็นการล้างหลังจากที่เอาชำแหละเสือ

ดังนั้นดีเอนเอคนที่จะหายไปเนี่ย
คงไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนของนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า

ก็เลยชี้แจงการทำงานของนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าเข้ามา
เอาง่ายคือตอนที่มีดกับเขียง
มาถึงนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าสะอาดแล้ว

ทางด้านรองพบตรให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับ
บอกว่าตอนนี้ยังต้องรอผลการตรวจมีดและเขียง
กรมอุทยานจะออกเป็นรายงานอย่างเป็นทางการ
เพื่อนำมาใช้ประกอบสำนวนคดีเลย
ซึ่งตอนแรกกรมอุทยานแจ้งว่าจะส่งให้
ในวันที่เก้ามีนาคม

แต่ทำไมตอนนี้ยังไม่เห็นได้รับเลย
หัวหน้ากันนิตาอุยถาวรหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
ก็เลยโพสต์ชี้แจงอีกครั้งเมื่อวานนี้

บอกว่ารายงานอย่างเป็นทางการ

ส่งไปให้ตำรวจบกปทศ.
ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว
ก็ส่งไปตามเวลานัดนั่นแหละ

ยืนยันเวลาด้วยคือประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ นาที

แต่ว่าพลตำรวจเอกศีวราคงเหมือนติดวันเสาร์อาทิตย์ไง
คือเป็นช่วงเย็นห้าโมงเย็นของวันศุกร์ด้วย
ระบบราชการก็นี่แหละค่ะปิดเสาร์อาทิตย์นะ

ก็เป็นการยืนยันกันในส่วนของ
นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าของกรมอุทยาน
กับเรื่องราวในการตรวจ ดี เอ็น เอ คน
ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า

ที่ของเขาแค่ตรวจดีเอนเอสัตว์ป่า
ส่วน ดี เอ็น เอ คนพิสูจน์หลักฐานเป็นคนตรวจ
กรมอุทยานทำงานสนับสนุนการทำงานของตำรวจ
เพื่อให้ตำรวจเอาหลักฐานทั้งหมดไปประกอบสำนวน
ประเด็นต่างนี้นะคะก็คือประเด็นภาพรวมของหลักฐาน
ตำรวจบอกว่าแม้จะยังไม่ได้รับอย่างเป็นทางการ
เรื่องของการตรวจมีดแล้วก็เขียงจากกรมอุทยาน
แต่ว่าหลักฐานตอนนี้ที่มีอยู่ในมือตอนนี้
เพียงพอที่จะสรุปสำนวนเชื่อว่าทัน ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

วันนี้ สิบสอง มีนาคมจะมีการประชุมคณะกรรมการติดตามคดี
ล่าสัตว์ป่าของเจ้าสัวเปรมชัยด้วยนะครับ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คงหาบรือประชุมถึงประเด็นที่สังคม
มีข้อห่วงใยต่างนานาด้วย
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าเจ้าสัวเปรมชัย
เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปที่บังคลาเทศ
กำหนดกลับวันที่สิบเอ็ดกลับแล้ว

ไปแล้วกลับแล้ว ไปแล้วกลับแล้วตามกำหนดเลย
อืมไม่ได้หนีไปไหนนะ
ภาคประชาสังคมก็ยังเคลื่อนไหวกันอยู่เนาะ

ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ